และทำให้สถานที่สำคัญต่างบรรยากาศคึกคักนะคะ
แต่ว่าทางตรงกันข้ามคุณผู้ชมครับมีผู้ปกครองนะครับ
ในจังหวัดเชียงใหม่มีการโพสต์ภาพในโซเชียลเป็นภาพของลูกสาว
เตือนใจทุกคนนะครับอย่ามัวแต่จับโปเกมอนสุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุครับ
กลายเป็นภาพที่ถูกแชร์กันอย่างแพร่หลายนะครับหลังผู้ปกครองคนหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
ขี่รถจักรยานยนต์ตามจับโปเกมอนจนเกิดอุบัติเหตุรถชนฟุตบาทล้มบาดเจ็บ
พร้อมฝากเตือนใจผู้ที่ติดเกมรายอื่นหากเล่นไม่ระวังมีโอกาสสูงที่จะเกิดอุบัติเหตุเช่นเดียวกัน
และเสี่ยงต่อการถูกล่อลวงนำไปสู่อันตรายได้นะครับ
ส่วนที่วัดร่องขุนอำเภอเมืองเชียงบรายนะครับอาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์
ศิลปินแห่งชาติสุดทันสมัยนะครับได้บรังสรรค์ผลงานเพิ่มเติม
บรรจงวาดการ์ตูนยอดฮิตอย่างโปเกมอนและปิกาจูนะครับบนฝาผนังโบสถ์
แล้วก็เพื่อให้เป็นประวัติศาสตร์ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเกมโปเกมอนโกเป็นที่นิยมไปทั่วโลก
จึงฝากเตือนให้ผู้เล่นด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าอาจจะเดินตกร่องน้ำได้
ตกถนนหรือว่าเดินเข้าบ้านคนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัว

เพราะกลางคืนอาจตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มมิจฉาชีพได้
ส่วนที่มหาวิทยาลัยราชพัฒนยาลาครับ
ยังไม่มีการห้ามหรือว่าจำกัดพื้นที่ในการเล่นเกมล่าโปเกมอน

ให้บริหารเวลาการเล่นอย่างถูกต้องตามการรัฐเทศะ
พันเอกปราโมทพรมอินโคศกกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าขอร้อง
อย่าพยายามโยงการเล่นเกมโปเกมอนกับความมั่นคงในพื้นที่
เนื่องจากว่าผู้เล่นจะรู้ดีว่าพื้นที่ไหนมีความปลอดภัย
กังวลเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุทางการจราจร
หรือคดีอาจยกรรมทั่วไปโดยเฉพาะการชิงทรัพย์มากกว่าครับ